ถูกต้องนะครับการจัดการแข่งขันในปีนี้นะครับ
ทวีความเข้มข้นว่าหลายทีมนั้นเสริมทัพกันดีมาก

คุณจะไปยืนสามยืนสองไม่ได้
ฉะนั้นก็ต้องแก้แก้แก้ทำสถานการณ์เอา
บางทีการได้บอลปุ๊บ
สมมุติเขายังไม่ press อะ

แต่พอส่งบอลไปที่ไอ้ดินปั๊บเขาเพชร
พอเพจปั้มแล้วหื้มพร้อมกันสามตัว

นี่เป็นปีที่สองแล้วที่จ่าคนดังพันจ่าเอกภัยทูลบุญศรี
รวมทุกข์ร่วมสุขไปกับนักฟุตซอลของทีมราชนาวี
กับภารกิจไล่ล่าแชมป์ฟุตซอลลีกสมัยแรก
ที่ผ่านมาเฮดโค้ชเจ้าของฉายาจากคนดัง
ผ่านประสบการณ์ทางเฮดโค้ชของทีมฟุตบอลสนามใหญ่
ซึ่งในปีนี้ภารกิจของเขาก็ยังดำเนินต่อไป
เพื่อให้ทีมทำผลงานที่ดีกว่าเดิม
ในตัวของของโค้ชเอง ต้อง
ต้องบอกก่อนว่าโค้ชอยู่กับฟุตซอลมา
ตั้งแต่เริ่มแรกของราชนาวีแล้ว
โค้ชทำฟุตซอลมาตั้งแต่ สิบปีที่แล้ว
เพิ่งจะมีอยู่ช่วงสองปีที่แล้วนู้นที่ที่โค้ชไปทำฟุตบอลใหญ่
นะครับแล้วก็ได้ return กลับมา
ก็คิดว่าประสบการณ์พอสมควรกับกับฟุตซอลลีกนะครับ
คิดว่าไม่มีผลอะไรต่อต่อการยืนข้างสนาม
ต่อต่อเทคนิคเกมต่อการแก้เกม
เพราะว่าประสบการณ์ก็ค่อนข้างจะขึ้นระดับสิบปีอยู่ครับ
ทีมโตเล็กทหารน้ำเป็นหนึ่งในทีมที่เลือกใช้บริการขุมกำลังหลักเป็น

อย่างชาคริสดีใจและกองหลังอย่างวีรยุทธ์วนเชียงราก

อยู่กับทีมมานานอย่างเจษฎาชูเดช

รวมทั้งแข้งใหม่ที่น่าจับตามองอีกเจ็ดราย
เป้าหมายในปีนี้คือการร่วมไล่ล่าแชมป์ฟุตซอลลีกสมัยแรกมาครองให้ได้
ก็พร้อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
เพราะว่าฟิตซ้อมกันมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์
แล้วก็ปล่อยสงการก็ปล่อยแค่ สามสี่ วันครับ
แล้วกลับมาก็เรียกความฟิตเล่นฟิตเนสครับ

ที่มีพันธาเอกภัยทูลบุญศรีเป็นเสมือนผู้นำ
ช่วยให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นเรื่อย
งบประมาณของทีมจะไม่มากเมื่อเทียบกับทีมยักษ์ใหญ่
แต่จิตใจของพวกเขามุ่งมั่นที่จะสร้างความสำเร็จ
ผมว่าพอที่จะไป
ไปไปเขย่าบัลลังก์แชมป์ให้สะเทือนได้
แต่ถามว่าจะขึ้นถึงจุดสูงสุดหรือเปล่าเนี่ย
มันก็คงมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง
ทั้งงบประมาณทั้งทั้งตัวผู้เล่นต่างชาติ

เพราะว่าทีมเราไม่ได้เน้นที่ตัวต่างชาติมาเล่นนะครับ
แต่ความสามัคคีความอยู่เป็นครอบครัว

สำหรับทีมราชนาวีผมว่าตรงนี้เราเราร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ซีซั่น สองพันสิบหก อาจเป็นซีซั่นที่หนักที่สุดอีกปี

แต่ความสำเร็จจากการทุ่มเทแรงใจของทีม
จะเป็นปัจจัยส่งให้โต๊ะเล็กประหารน้ำ
ก้าวสู่ความสำเร็จในปีนี้
วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน